ค่ะอาจารย์ชัดเจนแล้วนะคะว่าเลื่อนจากงวดที่จะออกหนึ่งเมษายนไปเป็นสองพฤษภาคมอะค่ะอาจารย์
ครับชัดเจนครับข้อที่หนึ่งคือการเลื่อนวันออกรางวัลนะครับ
ข้อที่สองคือการงดการจำหน่ายสลากประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน และวันที่ สอง พฤษภาคม
ก็คืองดการจำหน่ายสลากไปสองงวดหรือว่าหนึ่งเดือนครับ
เพราะฉะนั้นคือตอนนี้เหมือนกับเราหยุดนิ่งที่ถ้าขายมาเท่าไหร่ก็ขายไปให้จบ
แล้วก็ออกรางวัลที่ขายมาทั้งหมดคือวันที่สองพฤษภาคมเลย
นั้นจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้เลยจนกว่าจะเป็นสองพฤษภาใช่ไหมคะอาจารย์
คือผมเอาข้อความง่ายอย่างนี้นะครับ
คือณวินาทีนี้เนี่ยตัวรัฐบาลและก็ประเทศไทยเนี่ยนะครับ
เข้าสู่ช่วงของการควบคุมการแพร่กระจายของโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ
คือเมื่อกี้ถ้าก่อนเข้ารายการก็จะเป็นเสียงของโฆษกของกระทรวงสาธารณสุขก็คือคุณหมอทวีสินนะครับ
ชัดเจนว่าการเคลื่อนคนออกไปเนี่ยท่านอาจจะเป็นภาหะในการแพร่กระจายโรคโควิด สิบเก้า
ดังนั้นเนี่ยไม่ได้สำคัญว่าการเลื่อนการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยทำเพื่ออะไร
แต่ทำเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐ เพราะว่าถ้าเราออกสลากวันที่หนึ่งเมษายน
คนขายจากวันนี้เนี่ยครับ ยี่สิบห้า มีนาคมเนี่ยก็จะต้องเร่งเดินเล่ไปขายให้เสร็จนะครับ
เพื่อจะให้สลากหมดคนซื้อก็อาจจะกลับมาซื้อสลากหรือว่ารีบหาซื้อสลาก
มันจะเป็นช่วงที่ทำให้คนเนี่ยออกไปพบปะ พูดคุยหรือว่าไปเจอกัน ซึ่งมีความเสี่ยงในการแพร่กระจายโรคโควิด สิบเก้า
ดังนั้นเนี่ยนะครับสำนักงานสลากเองเนี่ยพิจารณาความเห็นจากผู้ขอนะครับ
ผู้ซื้อผู้ขอเนี่ยบอกว่าเขาขายไม่ออกเขาขอเลื่อนวันออกนะครับไม่ใช่ประเด็นนั้นเป็นประเด็นที่เราใช้เป็นตัวตั้งนะครับ
หรือแม้ทั้งผู้ขายบางคนผู้ซื้อบางคนว่าคงที่ไว้เหมือนเดิมเถอะแต่เราเนี่ยสนับสนุนนโยบายของรัฐคือไม่อย่างนั้นเนี่ยคนก็จะต้องรีบออกไปนะครับในการไปขาย
สิ่งสำคัญมากๆเราก็เลยเอาช่วงไหนล่ะที่เป็นช่วงที่น่าจะคลายเพราะกรุงเทพมหานครเนี่ยปิดนะครับเบื้องต้นถึงวันที่สิบสองเมษายน
อาจจะขยายหรืออาจจะคงไว้เท่านั้นเราคิดว่าพฤติกรรมของคนขายเนี่ยจะขายสามวันก่อนก่อนออกสลาก เราจึงเลื่อนวันออกรางวัลเป็นวันที่สองพฤษภาคมเพราะคนขายคงจะขายในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับ
ดังนั้นย้ำอีกครั้งนะครับคนที่ซื้อสลากไว้แล้วประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนหรือกำลังจะซื้อสลาก ท่านสามารถเลื่อนการกำลังจะซื้อหรือกำลังจะขายออกไปขายในช่วงปลายเดือนเมษาก็ได้ค่อยๆ ขายครับ อืม
เราจึงเลื่อนวันออกรางวัลจากวันที่หนึ่งเมษายน
ไปในวันที่สองพฤษภาคม
และท่านซื้อสลากไว้แล้วไม่ต้องทำอะไรครับถือสลากไว้
ประจำงวดหนึ่งเมษายนท่านดูผลการออกรางวัลในวันที่สองพฤษภาคม
และขึ้นเงินได้ตามปกติถ้าท่านถูกรางวัล
อาจารย์คะถ้าอิงตามนโยบายรัฐบาลเรียนถามเผื่อนะคะถามเผื่อ
คือถ้ามีการยืดระยะเวลาของการใช้พรกฉุกเฉินออกไปเนี่ยคือสำนักงานสลากก็คือจะล้อไปไงกับนโยบายในแง่ของการบริหารสถานการณ์ของรัฐ
แต่ว่าถ้าวันนั้นเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่คลาย
เช่นจากหลักร้อยเป็นหลักสิบหรือหลักหน่วย
เนี่ยถึงวันนั้นเราออกรางวัลได้ปกติครับ แต่ณวันนี้เนี่ยคณะกรรมการก็บอกว่า
ให้ธุรกิจธุรกรรมของการออกสลากเป็นไปตามปกติและต่อเนื่องได้
เพราะมันเป็นเรื่องของอาชีพของคนนะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของนะครับบางทีก็เป็นในเรื่องของการนำส่งเงินเข้ารัฐบาล
และเป็นเรื่องของการดำเนินธุรกิจธุรกรรมปกตินะครับ
เราก็เลยให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปศึกษา
แนวทางในการจำหน่ายสลากแบบระบบ
แต่เป็นการขายแบบออนไลน์แทน
โดยให้ผู้ขายปัจจุบันเนี่ย
ได้เข้ามามีส่วนขายในระบบออนไลน์
ถ้าเหตุการณ์หยุดนะครับเป็นปกติ

เราอาจจะเปลี่ยนวิธีการขาย
และแน่นอนว่าคนที่ขายสลากอยู่ตอนนี้ที่ถูกเลื่อนออกไปสองงวดนะครับหนึ่งเดือนเนี่ย
ขอให้ท่านสบายใจนะครับตอนนี้คณะกรรมการของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและสำนักงานเนี่ย
กำลังพิจารณาที่จะขยายอายุสัญญาของท่าน
เพราะผู้ขายเนี่ยท่านมีสัญญากับสำนักงานสลากงวดละหกเดือน
พอเราหยุดขายไปหนึ่งเดือนเนี่ยเรากำลังพิจารณาที่จะเสนอให้ขยายอายุของสัญญาท่านไปอีกหนึ่งเดือน
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์ในครั้งนี้นะครับ
อาจารย์คะในส่วนของการของการออกสลากเรื่องของการขายเดี๋ยวมาถามนะคะ
แต่เรื่องของการออกสลากสมมุติว่าถ้าสถานการณ์มันยังไปต่อเรื่อย
มีแผนสองไหมคะว่ารูปแบบการออกรางวัลก็อาจจะต้องคิดเผื่อไว้
หรือว่าหรือว่าไม่เลยคะอาจารย์ใช้แบบเดิมมาได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแบบเดิมทั้งหมดคะ
รูปแบบการออกรางวัลเนี่ยนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าไทยรัฐทีวีก็เป็นผู้ถ่ายทอดสดอยู่แล้วด้วยนะครับ ค่ะ
ที่เหมาะสมนะครับเพื่อจะให้มีคนกลางเนี่ยมา ทำเป็นสักขีพยานในการออกรางวัล
เพื่อความเป็นกลางและโปร่งใสก็จะมีรูปแบบของการออกรางวัลที่ดูแลในระบบปิดเฉพาะ
แต่มีการ เพียงแต่จะไม่เอิกเกริกเหมือนเดิมนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบเป็นแบบนั้นเพียงแต่ว่าวันออกรางวัลวันที่สองเนี่ยถ้าสถานการณ์คลายเราก็ออกรางวัลปกติเพียง แต่ก็ควบคุมให้อยู่ในค่ะ อืม
การที่สอดคล้องกับประกาศของกระทรวงสาธารณสุข แต่ว่า ถ้าสมมติว่าวันนั้นเนี่ยสถานการณ์มีความรุนแรงนะครับมากกว่าเดิมและการขายไม่สามารถขายได้ตามปกติเนี่ยเราอาจจะพิจารณาการเลื่อนการออกรางวัลได้ขอดูตามสถานการณ์แต่ในเบื้องต้นนะครับก็หวังว่าสถานการณ์จะคลายตัวและการออกรางวัลจะเป็นไปตามปกตินะครับ ค่ะ ค่ะอาจารย์ในแง่ของคนขายอะค่ะคนที่เป็นพี่ๆขายลอตเตอรี่เนี่ยคิดว่าจะมีคนที่ เอ่อเรียนเข้าใจในแง่ของการยังขายของไม่หมดนะคะแต่ในแง่
ของคือระยะเวลารอบของเงินที่มันจะหมุนเนี่ยมันมันน้อยลงเนี่ยนะคะประเมินไว้ไหมคะอาจารย์ว่าจะมีคนเดือดร้อนเยอะไหมคะในแง่ของคนที่เป็นคนขายอะค่ะ ครับ คือผมเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สำหรับคน

ขอความร่วมมือกับทุกท่านนะครับ ว่าเราจะฝ่าฟันวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ
เราก็คงจะไม่มีการออกรางวัล ก็หวังว่านะครับทางด้านผู้ขายก็น่าจะเข้าใจและประชาชนก็น่าจะเข้าใจนะครับ
ร่วมกันฝ่าฟันสถานการณ์ในครั้งนี้นะครับแต่อย่างที่ผมเรียนคุณจอมขวัญและท่านผู้ชมไปแล้วเนี่ยคือว่า
เรากำลังพิจารณาถึงการขายสลากต่อเนื่องออกไป เพียงแต่เป็นช่องทางการจัดจำหน่ายที่ไม่ได้เป็นการปะทะกันหรือว่าพบกันระหว่างบุคคล
แต่เป็นช่องทางของออนไลน์นะครับที่เป็นสลากใบเหมือนเดิมแต่เป็นรูปแบบของออนไลน์นะครับ
ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งให้สำนักงานคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยพิจารณานะครับ
ก็ถ้าพิจารณาออกมาได้เรียบร้อยอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็จะเร่งประชาสัมพันธ์นะครับให้ทราบ

การโควิดคลี่คลายแล้วเนี่ย

สุดท้ายจะกลับมาใช้วิธีการเดิมใช่ไหมคะ
จะไม่ใช่แบบเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยเห็นว่าเอ้ย
ก็ทำได้นี่ก็สามารถปรับตัวได้นี่
จะไม่ได้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยแน่ใช่ไหมคะ
คือในตอนนี้ไม่มีการพูดคุยถึงเรื่องการเปลี่ยนระบบการขายมาเป็นออนไลน์นะครับ

แล้วก็รูปแบบนี้ก็ไม่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ
เป็นผลิตภัณฑ์เดิมเพียงแต่เป็นการเปลี่ยนช่องทางในการจำหน่าย

แต่กระบวนการของผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สำนักงานสลากมีแผนไว้เดิม

เพียงแต่สถานการณ์นี้เนี่ยก็คือขอที่จะบรรเทาเยียวยาผลกระทบ

แบบ บรรเทาเหตุฉุกเฉิน
ค่ะอาจารย์คะถ้าเทียบเป็นงวดนะคะหรือว่าเทียบเป็นเดือนเนี่ย
ให้กับรัฐเนี่ย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นผมเอา ยี่สิบ คูณง่ายๆ
ก็ประมาณ สามพันสองร้อย ล้านบาทประมาณ สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย ครับนี่คือการสูญเสียรายได้แผ่นดินนะครับครับ
อาจารย์ค่ะถ้ามีคืบหน้าเดี๋ยวรบกวนอาจารย์ธนวัฒน์อีกครั้งนะคะเบื้องต้นขอบคุณอาจารย์ตอนนี้นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ